ตอนนี้มีความคืบหน้าเรื่องของโควิด สิบเก้า มาคุณภาคภูมิค่ะ
คุณสแตมกับคุณปีโป้ยืนยันแล้วนะคะว่าผลโควิดเป็นบวกคือติด
มีการชี้แจงไทม์ไลน์แล้วด้วยแต่ล่าสุดก่อนดีกว่าค่ะ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คือเมื่อเช้าเพิ่งจะสายหัวบอกผมไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไอ้ย่านคลัสเตอร์ทองหล่อที่ไปเที่ยวกันเลย
มีกระแสข่าวว่ารัฐมนตรีไปเที่ยวผับทองหล่อ

ไปแล้วทำไมไม่กักตัวไม่ไปตรวจ
เขาบอกผมไม่ได้ไปแต่ล่าสุดประกาศกักตัวสิบสี่วันค่ะคุณศักดิ์สยาม

เขาบอกว่าจำเป็นต้องกักตัวสิบสี่วันจริง
โดยเริ่มจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพราะว่า
เจ้าหน้าที่หน้าห้องของเขาเนี่ย
ไปตรวจพบโควิดวันนี้

เจ้าหน้าที่หน้าห้องตรวจพบโควิดวันนี้แล้วก็เลยรีบแจ้งเขา
คุณศักดิ์สยามบอกว่าพอผมรู้เนี่ย
ผมก็รีบไปตรวจเลยที่โรงพยาบาลบุรีรำ

ตรวจวันนี้ได้ผลแล้วรู้ผลแล้วว่า

แต่เพื่อความสบายใจและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม
ผมขอกักตัว สิบสี่ วันตามกำหนดกระทรวงสาธารณสุขก็แล้วกัน
แล้วพรุ่งนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีผมจะไม่เข้า

ส่วนนักแสดงแล้วก็นักร้องนะครับ

อย่างที่เราทราบข่าวในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณสแตมอภิวัฒน์เนี่ยได้โพสต์ก่อนหน้านี้
บอกว่าไปโชว์คอนเสิร์ตในงานเลี้ยง

สิบเก้า เพราะฉะนั้นก็ขอกักตัวขอไปตรวจ ค่ะ
นักแสดงหนุ่มปีโป้นัชพันธ์
ก็ไปงานเดียวกันนี่แหละนะ
ศุกร์ที่สองเมษายนวันเดียวกันเลย ใช่
แล้วเขาบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยติด

ตอนนี้ผลออกทั้งคู่แล้วนะฮะ ผลออกมาทั้งคู่แล้วนะคะ

ปีโป้คุณปีโป้ก่อนก็ได้ค่ะคุณปีโป้แล้ว
คุณปีโป้โพสต์ในไอจีส่วนตัวของตัวเองนะคะว่า

ก็คือไปงานแล้วก็มีการชี้แจงไทม์ไลน์เลยนะคะ
ไล่ไปเลยตั้งแต่วันที่สองเมษายน

โพสต์ผลตรวจแล้วก็นี่ไล่ไทม์ไลน์เลยบอกว่า

ทุ่มถึงเที่ยงคืนไปทานอาหารที่ร้านแสงชัยโภชนา

หลังจากทานอาหารเสร็จโดยการใช้รถยนต์ส่วนตัว

แล้วก็ไปสนามหลวงช่วงสายเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมง
ไปร้านอาหารด้วยนะคะ

เยาวราชแล้วก็อยู่ย่านเยาวราช
แวะร้านลอดช่องเดินผ่านพาหูรัฐ
ย่านบรมราชชนนานีด้วยแท็กซี่

วันที่ห้าเมษายนเมื่อวานนี้ไปกองถ่ายค่ะ

แล้วตอนเที่ยงครึ่งเมื่อวานนี้
รุ่นพี่ส่งผลตรวจมาบอกว่า

ปีโป้ก็เลยรีบไปตรวจเมื่อวานนี้
ตอนเที่ยงครึ่ง ไปตรวจ อืม
แล้วก็เดินทางกลับบ้านทันทีเลย
แล้วสุดท้ายวันนี้เมื่อเวลาเนี่ย

ผลยืนยันแล้วว่าปีโป้ติดโควิด๑๙

เพราะสแตมคุณสแตมไปร้องเพลงนะคะงานเดียวกับปีโป้ค่ะ

ผลโควิดสิบเก้าของผมออกมาแล้วครับ
ได้ผลเป็นบวกพบเชื้อครับ
ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปโรงพยาบาล

ก็ขอโทษทุกคนที่อาจจะได้รับผลกระทบ

มีนาคมไปเล่นดนตรีในงานแต่งงานนะคะ

แล้วก็ทานข้าวที่งานกลับบ้าน

ทานอาหารในรถช่วงเย็นอัดสปอร์ตโฆษณา

มีนาคมไปเล่นฟิตเนสที่เดิมสาขาอโศกค่ะ

สาขาทองหล่อแล้วก็กลับบ้าน

เมษายนเดินทางกลับบ้านโดยรถตู้

เขาไปเล่นมาติดโควิด

รามอินทราแล้วก็กลับบ้านเมื่อวานนี้นะคะ

ได้รับแจ้งผลว่าเป็นบวก

ตอนนี้กักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ก็เป็นการชี้แจงไทม์ไลน์ของทั้งสอง
คนนะฮะ คุณสแตมแล้วก็ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เผื่อใครที่ได้เจอเจอ